ดนตรีและนาตสินของภาคใต้มีลักษณะเข้มแข็งเร่าร้อน ส่วนใหญ่เป็นเครื่องตีให้จังหวะ
ชาวใต้ถือประเพณีเคร่งครัดไม่นำเครื่องดนตรีไปใช้บันเลงเดี่ยวเป็นอันขาดแต่จะใช้เล่นเป็นคณะและใช้ในพิธีกรรมต่าง

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน